โมงครึ่งครับยังมีข่าวรอคุณผู้ชมอยู่อีกเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวหัวร้อนเนี่ยนะคะ
ที่เป็นคลิปออกมาเพราะว่าแม่ของผู้เสียหาย
ก็คือแม่ของน้องวัยสิบหกปีส่งมาบอกกับไทยรัฐของเรา
บอกว่าอยากให้ดำเนินคดีเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับเป็นคดีพรากผู้เยาว์
ทางครอบครัวหัวร้อนมีการให้น้องไปอยู่ที่บ้าน
แล้วพอแม่ไปตามน้องกลับมาเนี่ยก็กลายเป็นมีปากเสียงทะเลาะวิวาดกัน
ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะก็ไปสอบถามครอบครัวหัวร้อน
คือไปสอบถามนายพยอมแสงวันดีผู้เป็นพ่อ
แล้วก็นางสาวฮาไทยรัฐสมทวินผู้เป็นแม่
ก็เปิดเผยค่ะถึงกรณีนี้
เพราะว่าตอนแรกมีบอกเรื่องเรียกค่าสินสอดแสนนึงใช่ไหมคุณผู้ชม
เราเคยนำเสนอข่าวไป ซึ่งทั้งนายพยอมแล้วก็นางสาวหทัยรัฐ
บอกว่าเคยมีการพูดคุยกันกับทางฝั่งเด็กสาววัยสิบหกแล้วนะ
ไปคุยถึงที่บ้านเลยแล้วตอนนั้นตกลงว่าสินสอดหนึ่งแสน
แต่ที่ยังไม่มีให้เนี่ยเพราะว่าอยู่ช่วงของการเก็บหอมรอมริบอยู่
กำลังเก็บเงินอยู่ถ้าได้แล้วก็เดี๋ยวจะไปขอไปให้
ทีนี้เล่าให้ฟังด้วยค่ะบอกว่าเด็กทั้งเด็กวัยสิบหกแล้วก็ลูกชายของตนเนี่ยนะคะ
ก็ไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยแต่คิดว่าเหตุผลที่แม่ของเด็กวัยสิบหกปี
ไม่ชอบลูกชายเนี่ยเป็นเพราะว่ามีคลิปหัวร้อนออกมาสู่โลกโซเชียล
แล้วก็กลายเป็นข่าวดังหรือเปล่า นายพยอมก็ยืนยันด้วยนะคะ
ถึงกรณีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเด็กสาววัย สิบหก
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน
ทีนี้นายพยอมก็เลยฝากไปบอกแม่ของน้องวัย๑๖
บอกว่าไม่อยากให้เห็นแก่ตัวอยากให้เห็นแก่เด็กที่รักกันมากกว่า
อันนี้คุณพลอยสจีก็ไปพูดคุยไปสอบถามเปิดใจนะคะ
ทีนี้ฟังทางฝากฝั่งครอบครัวหัวร้อนไปแล้ว
มาดูฝั่งเด็กสาววัยสิบหกปีกันบ้างนะคะ
เด็กสาววัยสิบหกปีก็บอกว่าทุกครั้งที่กลับบ้านที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ย
จะพาแฟนนุ่มไปนอนที่บ้านเสมอ
แล้วคุณแม่ของเธอเนี่ยก็ทำกับข้าวเอาไว้รอทานข้าวด้วยกัน
พร้อมทั้งยืนยันด้วยนะคะว่าในวันนั้นช่วงที่เกิดเหตุ
เคยโทรหาแม่ของเธอจริงว่าให้มารับกลับบ้านหน่อย
ไม่อยากอยู่แล้วอันนี้น้องวัยสิบหกยอมรับ
แต่หลังจากนั้นก็เคลียร์กันกับแฟนคือนายอิทธิพล
เคลียร์กันจนเข้าใจแล้วก็เลยโทรกลับไปบอกแม่
ว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน
โอเคแล้วไม่ต้องมารับแล้วแต่เป็นจังหวะที่คุณแม่มาถึงที่บ้านพอดี
ซึ่งลูกก็ยืนยันด้วยนะคะน้องวัยสิบหกปียืนยันว่า
อยากอยู่กับฝ่ายชายด้วยความเต็มใจ
แล้วก็ย้ำกับคุณพลอยสจีด้วยบอกว่า
ไม่เคยมีความสัมพันธ์กับพ่อของฝ่ายชาย
เพราะว่าทางคุณพ่อเองก็รักแล้วก็ดูแลเธอเหมือนลูกเหมือนหลาน
สิ่งที่สาววัย สิบหก ปี ฝากผ่านคุณพลอยสจีไป
อยากให้ไปบอกแม่คืออยากให้คุณแม่ถอนแจ้งความ
สงสารหนูเถอะไม่อยากให้แม่บังคับจิตใจหนู
เอาฟังเสียงของเด็กสาววัยสิบหกนะคะ
ยืนยันค่ะว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกันเลยไม่เคยมีอะไร
ค่ะ เขาก็ไม่เคยมาพูดมาข่มขู่เรา ไม่เคย

เพราะว่ารอบแรกก็คือไปไปไหนมาไหนด้วยกัน
พอหลังจากที่ว่ามันกระชากลากดึงกลับบ้าน
อะไรจะให้กลับบ้านนะคะแล้วหนูบอกไม่กลับ
หนูก็ร้องไห้จนอาเจียนออก
แล้วเขาก็ลากลาก ลากจะให้กลับ
หนูก็เลยบอกหนูไม่กลับไม่อยากให้แม่ถอนแจ้งความอะค่ะ

กลับไป ฟังเสียงของน้องไปแล้วนะคุณผู้ชม
ไปฟังแม่ของน้องกันบ้างนะคะ
แม่ของน้องเนี่ยก็ยืนยันว่า
เรื่องที่ตกลงเรื่องเงินสินสอดแสนนึงเนี่ยไม่เคยเลย
ไม่เคยมีการเจรจาตกลงกัน
แล้วที่ผ่านมารู้ว่าเด็กทั้งสองคนคบหากัน
ก็จากแค่การไปมาหาสู่กันเท่านั้นเอง
แต่ไม่เคยมีการพามานอนค้างที่บ้าน

บอกว่าที่ผ่านมาก็คิดมาตลอดนะ
ทางฝั่งผู้ชายจะรักลูกสาวเหมือนลูกเหมือนหลาน
แต่ช่วงหลังไปพบว่าพ่อของฝ่ายชาย
มีพฤติกรรมมาเข้าหาลูกสาวของเธอ
ทีนี้คนเป็นแม่ก็เลยบอกว่ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้ว
ถ้าเกิดว่าลูกสาวยังคงอยู่กับครอบครัวนี้
ทีมข่าวเราก็ถามถึงเรื่องคลิป
ว่าทำไมล่ะถึงเพิ่งเอาคลิปมาเผยแพร่
หลังจากที่มีข่าวดังของครอบครัวหัวร้อน
แม่ของน้องสิบหกเนี่ยก็บอกนะคะ

ว่าทางครอบครัวเองก็ไม่ได้อยากให้ลูกสาวอยู่กับครอบครัวหัวร้อน
เพราะว่าตอนนี้ลูกสาวเธอก็ถูกด่าเหมารวมด้วยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเวลาที่มีคลิปเผยแพร่ไปก่อนหน้านี้ที่ หกเจ็ด คลิปเนี่ยนะคะ
มักจะมีลูกสาวอยู่ในเหตุการณ์
ครอบครัวหัวร้อนกระทบกระทั่งกับผู้อื่นเกือบทุกครั้ง

แล้วก็ยืนยันว่าเหตุการณ์เนี่ย
มันไม่ได้เกิดจากความเข้าใจผิด
คลิปที่คุณแม่เอามาแจ้งกับทีมข่าวไทยรัฐเนี่ยนะ
เพราะว่าแม่บอกว่าลูกสาวโทรมาตั้งแต่เช้า
ของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม
ตอนนั้นเนี่ยพอแม่รับสาย
มันเป็นความรู้สึกของแม่ที่รับไม่ได้มากที่สุดเลย
เพราะลูกสาวบอกว่าพ่อของผู้ชายขอมีสัมพันธ์ด้วย
ถ้าเกิดลูกสาวไม่ให้หรือว่าไปบอกคนอื่นจะโดนทำร้าย

อยากจะแยกลูกออกมาจากครอบครัวหัวร้อนนี้นะคะ
ฟังเสียงแม่น้องวัยสิบหกหน่อยค่ะ
เมื่อก่อนก็เคยคิดว่า
เขาไปเขาก็ต้องดูแลเหมือนลูกหลาน

หลังจากที่น้อง ไลน์มาบอกโทรมาบอกว่า
พ่อเขามีพฤติกรรมแบบนั้น
แม่ก็เลิกเชื่อใจแล้วก็
คิดว่าลูกสาวไม่ปลอดภัย

ตอนนี้แม่อยากจะให้ลูกกลับมาเป็นลูกแม่เหมือนเดิม

เราก็นำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วก็พิจารณาดูนะคะ

การดำเนินคดีเนี่ยพันธุ์ตำรวจโทพัศกรโพธาราม
รองผู้กำกับการสอบสวนสพเมืองสุรินทร์เนี่ย

มาแจ้งความร้องทุกข์ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา

ตอนนี้มีการออกหมายเรียกผู้ต้องหาไปแล้วนะ

ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการออกหมายจับนะคะ